เรื่องระทึกในแม่น้ำบางปะกงที่ฉะเชิงเซา
โอ้โหไม่รู้ว่าจะมีจราเข้กี่ตัวกันแน่แล้วเนี่ย
จริงคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังข่าวนี้คุณผู้ชมจะได้นับไปพร้อมกัน
คือนอกจากในข่าวไม่รู้ว่ามันยังมีตัวอื่นอีกหรือเปล่านะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านถ่ายให้เห็นกันจะเลย

เออคือเรานำเสนอไปใช่ไหมว่าเจอตัวแบบเกือบสี่เมตร

แต่ทีนี้เมื่อวานเขาไปเจอจราเข้
ไม่ได้อยู่แม่น้ำบางประกงนะอยู่ที่คูน้ำอยู่ที่คลอง
ที่ฉะเชิงเซาใช่ไหมเอาเป็นว่าเคลียร์เจ้าตัวนี้ก่อน

ถูกต้องแล้วตัวมันก็เล็กกว่าประมาณสักเมตรครึ่งเท่านั้นเอง
แต่พอต่อให้ตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นชื่อว่าจราเข้ขนลุกค่ะ
ขนลุกคุณผู้ชมดูตัวนี้กันหน่อยค่ะ
จราเข้ตัวนี้เนี่ยนะคะมีคนเห็นเป็นคนงานโรงสีข้าว
เขาบอกว่าเห็นเจ้าตัวนี้มันโผล่หัวขึ้นมาลอยคออยู่ในคูน้ำข้างทาง
แล้วดูสิถ่ายได้แบบใกล้มาก
ซึ่งคูน้ำอยู่ริมถนนสายตลาดบางน้ำเปรี้ยวสถานีรถไฟ

ก็พากันไปเอาสวิงไปเลยไปจับ
แต่ตอนเอาสวิงไปเนี่ยคุณผู้ชมมันมุดหนีหายไปไหนก็ไม่รู้
ทีนี้ก็เลยต้องแจ้งไปถึงเจ้าหน้าที่ค่ะ

พื้นที่ตรงนี้เอาจริงน้ำมันก็ค่อนข้างลึกนะ

เราไม่รู้ว่ามันมุดอยู่ตรงไหนหรือเปล่ากลัวมันจะแบบมางับขาเขาให้เหมือนกันอุ้ยนี่ค่ะทีนี้ทำยังไงล่ะต้องไปยืมเครื่องสูบน้ำจากชาวบ้านสูบน้ำออกไปก่อนนี่นี่เครื่องสูบน้ำมาละมาเลยเสร็จแล้วก็สูบน้ำไปเพื่อให้ระดับน้ำที่มันสูงสูงที่มันลึกอยู่เนี่ยให้มันลดระดับ
มาหลังจากนั้นค่ะพอน้ำมันเริ่มแห้งไปแล้ว
เขาเอาอวนมากางมากั้นเอาไว้
ครับนี่ช่วงจังหวะการสูบน้ำ
แล้วน้ำมันก็จะไหลไปเรื่อย

เออนี่ไงก็เลยพอหลังจากน้ำมันลดลงแล้ว
เขาเดินเป็นเรียงหน้ากระดานไปแบบนี้เลยนะคะ
ผูกบ่วงเตรียมจะคล้องจราเข้
แล้วพอนี่จราเข้มันไหลไปตามน้ำ
ถึงเครื่องสูบน้ำแล้วก็เข้าไปจับ

จราเข้เนี่ยมันอยู่ใต้เลนไง
ซึ่งคุณผู้ชมคะพอเขาจับมาได้เนี่ยนะ
ใช้เวลาประมาณนักสี่ชั่วโมงกว่าจะเอาตัวมันขึ้นมาได้
เพราะสังเกตจากฟองอากาศตอนแรกมันอยู่ใต้เลน

ตอนแรกเจ้าหน้าที่ใช้หลายวิธีนะ

กางอัวแล้วไล่ตอนก็แล้วประชิดตัวก็แล้ว
จับด้วยมือเปล่าก็แล้วมันก็ดิ้นหลุดสะบัดไป
ทีนี้พอน้ำมันก็เลยจมโครน
พอจมโครนเท่านั้นแหละเขาก็เลยเอาเชือกไปมัดได้
แล้วสงบแน่นิ่งต้องปิดตาแล้วก็ปิดปากไว้ก่อน
ใช่ค่ะแล้วเอาไปมัดขึงไว้กับต้นไม้
ก็วัดความยาวได้ประมาณเมตรครึ่งนะคะ
ทีนี้เสร็จแล้วจะยังไงต่อก็ต้องเอาจราเข้เนี่ย
ให้กับประมงจังหวัดฉะเชิงเซาเอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยที่ศูนย์วิจัยพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดต่อไป

เพราะไม่งั้นถ้ามันหลุดจากคูน้ำหลุดจากคลองตรงนี้ไปได้นะ
ไปเข้าคลองอื่นที่มันจะเชื่อมต่อไปแม่น้ำบางประกง
เดี๋ยวมันหลุดลงไปในแม่น้ำบางประกงอีก

ไปดูในแม่น้ำบางประกงกันบ้าง
แม่น้ำบางประกงนี่อันนี้เป็นภาพที่

ตามหาอยู่เจ้าจราเข้ตัวนี้ชาวบ้าน
เขาไปจับปลาเอาเขาไปเจอมันอยู่ข้างใน
ตัวน่าจะยาวประมาณสักเกือบสี่เมตรได้
เขาคาดเดาว่าเจ้าตัวนี้ตัวใหญ่สี่เมตร
ไม่กลัวคนไม่กลัวเรือเรือพายไปใกล้นะ
มันก็ผุดโผล่อยู่อย่างนี้ไม่หลบหนีไปไหน

มาใกล้กับคนที่เขากำลังว่ายน้ำกันอยู่ด้วย นะครับ เจ้าตัวนี้กำลังถูกตามล่า ใช่ ค่ะ
อยู่ แต่ผ่านมาตั้ง
โอ้โหหลายวันแล้วนะ ก็เราเคยนำเสนอข่าวนี้ไปแล้วอะสองวันก่อนอะแต่เนี่ยยัง
ตามจับตัวตัวใหญ่ยาวกว่าสี่เมตรไม่ได้ แต่วันนี้มาตอนเช้ามืดฟ้ายังไม่สางเลยคุณมีคนแจ้ง ครับ
งว่าเจออีกตัวนึง แล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นคนละตัวกับตัวนี้ด้วย เพราะว่าตัวที่เจอเมื่อประมาณตีสามใช่ไหมมันน่าจะยาวประมาณ
นักสองเมตรดูสิคะยังมืดอยู่เจ้าหน้าที่ก็
ต้องเอาไฟส่องส่องส่องส่องส่องเพราะอะไรเขา

บางคนบอกว่าอาจจะไม่ใช่ไอ้ตัวยาว สามถึงสี่ เมตรด้วยซ้ำ
มันเป็นอีกตัวที่ยาวประมาณสองเมตร
คือคนหากุ้งหาปลาเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาไปหากันกลางดึกกลางดื่น

แล้วเขาไปเจอเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ลง เรือสำรวจตี สาม๓๐ กำลัง ข้ามไปฝั่ง นู้น
ไหว้ไปไหว้มากำลังจะข้ามฝั่ง เห็น
ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ไหมมันน่ารักไหมล่ะ
ดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่แบบ ไม่อะ ไม่น่ารักเลยนะฮะ

ว่าในแม่น้ำบางประกงตอนนี้มันมีกี่ตัวกันแน่
ระหว่างตัวยาวเกือบสี่เมตรตัวหนึ่ง
กับตัวที่ถ่ายได้เมื่อคืนตีสามกว่า

ใครจะแน่ใจล่ะคุณว่ามันใช่ตัวเดียวกันไหม มันก็

ใช่นะครับซึ่งหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซานะพี่ไพโรธบุญฮิรันนะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเมื่อคืนนี้ผมก็ลงสำรวจ

ผมจะเข้าสำรวจพื้นที่อีกรอบหนึ่ง
จะนำอวนขนาดใหญ่พร้อมอุปกรณ์ในการตามจับจอราเข้อีกครั้ง

ที่มันผุดโผล่อยู่หน้าเรือ
แล้วมันเห็นหางไหว้ไปแบบนี้

กับเจ้าตัวแรกที่เขาว่าความยาวเกือบสี่เมตรหรือเปล่า
เห็นชัดเจนแล้วนะคุณนะไม่ใช่ท่อนไม้ไม่อะไรเลยนะ

เห็นตัวและเห็นร่องรอยของมันทั้งรอยเท้าทั้งเมือกต่าง
ใช่แต่ทีนี้เตือนนะเตือนชาวบ้าน
ใช่ค่ะบางทีช่วงนี้คนจะลงไปหาปลา

เพราะเราไม่รู้ว่าเขามุดอยู่ตรงไหน
เขาบอกมันอาจจะมีรังเลยด้วยซ้ำ หรอ

ถ้าเกิดคุณพูดว่าเป็นรังแปลว่ามันไม่ได้อยู่ตัวเดียวสิ
มันจะมีเพื่อนพ้องมันจะมีครอบครัวของมันหรือเปล่า

นี่ชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวนะเขาบอกอยากให้จับได้เร็ว

นี่เจ้าหน้าที่ทำการสำรวจนะในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็รอปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เพียง

เหรอ เดี๋ยวนะ ตัวเล็กนิดเดียว

แต่สถานที่ที่ไปเจอมัน
เป็นสถานที่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอมันได้
กลางถนนศรีนครินทร์
คนจับได้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วบอกว่าเห็นมันเหมือนเดินข้ามถนนศรีนครินทร์อยู่

กู้ภัยบอกแทบไม่น่าเชื่อเหมือนกัน

และคนจับมาเขาเล่าให้ฟังให้กับกู้ภัย
ฟังบอกว่าผมไปเจอมันกลางถนนศรีนครินเลย

ใช่ค่ะความยาวประมาณสักเจ็ดสิบสองเซนติเมตร

จับได้ขณะที่มันเดินข้ามถนนศรีนคริน
ก่อนถึงช่วงสามแยกตัดกับถนนหลังวัดหนามแดง
ที่ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ

แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่อาสามูลที่ร่วมกระตันยู

ชาวบ้านเขาจับลูกจอราเข้ตัวนี้มาได้
เขาบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้วก็จับมาได้

หรือว่าเอาไปปล่อยอะไรก็ตามหรือว่าจะไปส่งสัตวแพทย์อะไรก็ว่าไปนะครับ
ทีนี้ทางพี่ดวงกิจก็บอกว่าโอ้โหตอนแรกก็งงนะ

มันอยู่ได้ยังไงยังถามย้ำคนจับเลยนะ

และนี่คือถนนศรีนครินนะมันมาจากไหน
คุณเขาบอกว่าเบื้องต้นจราเข้ตัวนี้
เป็นลูกจราเข้ที่อาจจะมีคนเลี้ยงไว้
แล้วนำมาปล่อยปล่อยลงคลองสำโรง
ไม่ห่างจากจุดที่พบมากนัก
ก่อนที่ลูกจราเข้ตัวนี้มันก็ขึ้นฝั่ง
แล้วก็เดินดุบหาแม่แม่อยู่ไหน

มันก็เดินขึ้นมาบนถนนกระทั่งมีคนพบช่วยจับไว้ได้
นี่ข้อสันนิษฐานหนึ่งว่ามันถูกเลี้ยงไว้
แต่อีกข้อสันนิษฐานเจอตัวลูก
แม่มันอยู่ไหนถ้ามันอยู่ตามธรรมชาติ
พ่อมันด้วย พ่อมันอีก โอ้ช่วงนี้เจอจระเข้บ่อยนะ ใช่ค่ะ